คือเห็นข่าวแล้วก็แหม่มันก็ทำให้เห็นถึงเรื่องของการจัดการปัญหาในพื้นที่ในชุมชนจากหลายภาคส่วนอยู่เหมือนกัน

เขาก็ไปไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กตอนตรวจสอบพื้นที่ สิ่งที่ไปเจอมันยิ่งกว่านั้นอีกฮะ ไปเห็นคนเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกำลังแบบมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอาไปดูนะฮะช่วงที่เขาไลฟ์พอดีนะครับ ถูกต้องค่ะ อืม
ตอนนี้หมูกี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ

ไม่งั้นก็เดินไปนู่นมันชอบไปนอนตามป่านู่นน่ะ คุณนัดไลฟ์ไปเดี๋ยวเดิน
จ้างจับหมูป่านี่นะขึ้นเข้ากงนี่นะ เดี๋ยวจะใจให้
ใครตกงานเนี่ยนะมันยับหมูคือกำเหรอนะ
สาวโรงงานเป็นคนน่านก็เลยคุยกันรู้เรื่อง
เขาเป็นคนส่งความช่วยเหลือไปว่ามาช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยนี่คือบ้านของหมูนะคะนอน นอนในแฟลตใครแฟลตมันนะคะตอนดึกๆ
โอ้โห นอนฟังเพลง
เราอาจจะไม่รบกวน privacy เขาเนาะเขาดูเป็น
หมูนอนฟังเพลงนะคะ

สมาร์ทไปแล้วเมื่อกี้นี้ มีใครเห็นไหมมีคน มีคน โป๊อยู่ นะคะโอเค นี่นะคะ
มันช่วงแป๊บเดียว นะ ใช่ค่ะแวบหนึ่งค่ะ
เขาตั้งใจจะไปช่วยหมูป่าช่วยหมาจรจัดแต่สิ่งที่เจอมันคือแบบ ใช่
ไปดูหมูดูหมาแท้เลยนี่ฮะที่บอกสุมาเตอร์นะมีคนโป๊อยู่
มีคนกำลังแบบมาใช้สถานที่ตรงเนี้ยมีเพศสัมพันธ์กันอะค่ะนะฮะ
ว่ากันว่าถึงขั้นแบบซื้อขายบริการกันเลยล่ะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เขาต้องรีบแบบหันกล้องหนีเลยนะฮะแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก Kingdom of Tigers
ทูลหัวของเบานะไลฟ์เฟซบุ๊กตอนไปสำรวจพื้นที่
ตรงนี้คือหมู่บ้านร้างเมืองทองสุขสวัสดิ์นะครับอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการ ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น
หรือว่าเคยรู้ข่าวของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยท่านส่งข้อความมาคุยกันเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
ที่เพจ เฟซบุ๊ค ของเราเพจไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าที่ไลน์ที่หน้าจอนะครับ
คือมีคนร้องเรียนไปยังทางเพจนะฮะบอกว่ามีหมูป่าประมาณยี่สิบตัว
มีคนเอามาปล่อยเอาไว้แล้วมันออกลูกออกหลาน
แล้วที่นี่ก็มีสุนัขจรจัดสองร้อยกว่าตัวนะฮะ
ทีนี้สุนัขจรจัดเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็คงจะหาอะไรกินไม่ได้
หรือว่าอดหยากนะฮะมันก็เลยไปกินหมูป่า
เลยอยากให้เอาลูกหมูป่าเนี่ยหรือว่าตัวพ่อแม่หมูป่าด้วย
ช่วยเหลือเอาไปเลี้ยงที่อื่นได้ไหม
แต่ระหว่างที่ไลฟ์อยู่ไปเจอชายหญิงคู่หนึ่ง
กำลังมี เพศสัมพันธ์กันอยู่ในบ้านร้างฮะ ตรงแถวแถวนี้ครับ มี แม่ประกำมา
คือจนต้องหันกล้องหนีด้วยความตกใจอะ
จากนั้นก็ถามคนในพื้นที่โอ้โหยิ่งกว่านั้นอีกฮะ
ถามคนในพื้นที่เนี่ยเรื่องราวมันน่าหดหู่มาก
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอ๋อผู้หญิงที่เจอในบ้านร้างอะเหรอ
ที่ว่ามีเพศสัมพันธ์กับใครอยู่เนี่ยเหรอ
เธอเป็นผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบ อยู่แถวนี้มาสี่ห้าปีแล้ว
คุณเขียนมาสอนค่ะท่านผู้ชมแล้วผู้ชายแถวเนี้ย
จะแวะเวียนมาขืนใจเธอวันละหลายรอบ
ตั้งแต่เช้าจนค่ำโดยเฉพาะคนขับรถสิบล้อในพื้นที่
เหมือนกับรู้กันดีว่าตรงนี้จะมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคน
โอ้โห แต่ชาวบ้านบางคนบอก มันก็ไม่ใช่ลักษณะการขืนใจเสียทีเดียว
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับก็เต็มใจจะมีเพศสัมพันธ์กับทุกคนที่มาหา
นี่ฮะจังหวัดตรงเนี้ยฟื๊ดเดียวเอง เขาจะมาดูหมูป่ามาดูหมาเนี่ย ค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เหมือนเขาแบบแพนภาพผ่านนะคะเขาก็ไม่กล้าจะแบบถ่ายแบบนิ่งใกล้
ก็คงกลัวอันตรายอะไรด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหม
สุดท้ายชาวบ้านบอกคือมันไม่ใช่ว่าเขาจะมาขืนใจอย่างเดียวนะ
ผู้หญิงคนนี้เองเนี่ย ก็เหมือนกับเต็มใจจะให้มีให้คนมามีเพศสัมพันธ์ด้วยเพื่อแลกกับเงิน
แต่ท่านผู้ชมครับ ชาวบ้านบอกเธอไม่สมประกอบสติไม่ค่อยสมประกอบ
เงินที่ว่าได้เนี่ยถามว่าได้เท่าไหร่สิบบาทมั่งยี่สิบบาทมั่งห้าสิบบาทมั่ง
ผู้ชายที่แวะเวียนกันมาเนี่ยเพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้
เพราะว่าโอ้โหมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องหมูป่ากับหมาจรจัดแล้ว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างนี้ต้องไปช่วยผู้หญิงคนนี้แล้ว
แล้วนี่คือภาพที่หลังจากแจ้งความเสร็จกลับมาดูบ้านหลังนี้อีกครั้งเพื่อหาทางช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
หรือว่าจะป้องกันไม่ให้พื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นแหล่งซ่องสุม
เจ้าหน้าที่ บอกว่ามีคนเคยแจ้งจริงว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านร้างหลังนี้
แต่ว่าพอมาดูเขาก็พากันไปอยู่ที่อื่นแล้วสุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่เดิม
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสอบถามผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็ปฏิเสธว่าอ๋อไม่มีนะนะ
เขาไม่เคยมีอะไรไม่เคยทำอะไรอย่างที่ถูกบอกนะ แต่ก็จะไม่ออกไปอยู่ที่อื่นด้วย
ช่วงที่ย้อนกลับไปเนี่ยฮะในคืนวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
ถ้ามีคนรับไปอยู่ ไม่ไปทำไมอะ
ทำไมอะ มีคนเขาแจ้งตำรวจนะว่าตอนเนี้ย
มีอะไรกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบคนมาหาหนูอย่างงี้ทั้งวันหนู
หนูโอเคเหรอลูก ไม่โอเค ไม่มี ถ้าทำอย่างเงี้ย ต่อไป เขาจะไม่ให้อยู่แล้วนะ ฮะ มันมันไม่ มันไม่ปลอดภัยสำหรับหนูอะลูกมันไม่ใช่ที่ของเรานะเนี่ยจะมาทำอะไร น่ารังเกียจที่นี่ไม่ได้นะ
คือหลังจากไปแจ้งความตำรวจก็มาดูให้ทันทีนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ลงพื้นที่นะฮะ
ลงพื้นที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเธอไม่ยอมออกจริงนะครับ
เธอจะอยู่แต่ตรงนี้นะตรงบ้านร้างตรงนี้หมู่บ้านร้างเมืองทองสุขสวัสดิ์
สุดท้ายเนี่ยคุยกันจนได้แล้วก็ยอมให้รับตัวไปดูแล
นี่นะฮะพาออกจากพื้นที่ไปได้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปดูที่หมู่บ้านร้างตรงนี้อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีบ้านอาคารร้างอยู่สี่ห้าหลังนะครับเป็นที่ดินเอกชนนะฮะ
เนื้อที่ห้าสิบไร่นะถือว่าเนื้อที่นี่กว้างใหญ่ทีเดียว
สุนัขจรจัดนี่มีสักห้าสิบตัวได้เท่าที่เห็นวันนี้นะ
หมูป่ายังมีนะฮะหมูป่ามีอยู่ยี่สิบตัวได้
คือชาวบ้านบอกว่าทุกวันเนี่ยจะมีคนแวะเวียนมาเอาอาหารให้หมูป่าให้หมาอยู่แล้ว
เมื่อสักครู่ก็เห็นมีคนเอาอาหารมาให้นะครับ
ส่วนหญิงสาวคนนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รับตัวไปตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ยังมีข้าวของที่วางทิ้งเอาไว้ตรงที่เขาใช้เป็นที่หลับที่นอนนะครับในบ้านร้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่สำคัญก็คือเราไปเจอเนี่ยมีถุงยางอนามัยด้วยนะฮะ
มีถุงยางอนามัยด้วย ทั้งใช้แล้วก็มีนะ
กล่องถุงยางอนามัยอีกหลากหลายยี่ห้อทิ้งอยู่รอบบ้านแถวนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ
คือบางชิ้นนี่ลักษณะสภาพแบบยังใหม่เพิ่งผ่านการใช้งานแบบไม่นานก็มีนะฮะ
แสดงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะ
คุณป้าท่านหนึ่งชื่อคุณป้าทองดี บอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
อยู่แถวนี้มาสามสี่ปีแล้วนะครับ
ถามว่าคุยรู้เรื่องไหมบางทีก็คุยรู้เรื่องนะ
ก็เห็นออกไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากินที่บ้านร้างตรงนี้อยู่
แต่ระยะหลังเนี่ยเริ่มเห็นมีอาการผิดปกตินะครับ
คือชาวบ้านบอกว่าเธอเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนไอ้ที่ว่ามีผู้ชายแวะเวียนมาหาตลอดทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าป้าเองก็ไม่รู้นะ
เพราะว่าเวลาป้ามาเนี่ยป้าเอาอาหารมาให้หมามาให้หมู ให้อาหารเสร็จป้าก็กลับบ้าน
เห็นเขาเห็นเขาตั้งแต่นานแล้วแหละหลายปีแล้วล่ะเท่าที่มานี่ก็เห็นเขาแล้ว
เขาเป็นยังไงป้าตอนแรก ๆ?
ก็เดินเข้าเดินออกนี่แหละค่ะ

ก็ปกติกว่านี้ค่ะ
ก็ไม่รู้จักกันก็ไม่กล้าถามเขา
เขาก็ไม่ได้คุยกับเราก็ต่างคนต่างอยู่ต่างไปเขาก็ไม่ได้มีอะไร
แล้วแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับช่วงหลัง

ปกติดีไหมหรือว่ารู้สึกว่าจะอาการผิดปกติไหม
เห็นเขาอยู่อย่างนี้แหละค่ะเห็นแต่เขาเดินผ่านเฉยเขาเดินไปเดินมาเราก็ไม่มีใครทักกับเขาหรอก
ไม่เคยเห็นนะ ไม่เห็น แต่เขาจะมาตอนกลางคืนเราก็ไม่ทราบแต่เราอยู่แค่
นี่เราแล้วป้าก็ไม่เข้ามาถ้าเข้ามาตอนนี้แล้วถ้าไม่มาป้าก็มาตอนเย็นแล้วก็ไม่ให้มืดแล้วป้าก็กลัวเหมือนกันแล้วป้าก็กลับให้ให้หมาหมามาแล้วพากันกลับหมด
ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับคุณลุงอีกคนนึงนะฮะเอาอาหารมาให้หมูป่ากับสุนัขเหมือนกัน
นี่ฮะคุณลุงท่านนี้บอกว่าก็มาให้อาหารแบบนี้สิบกว่าปีแล้วบ้านร้างตรงนี้นะส่วนผู้หญิงที่พูดถึงกันเนี่ยคือจริง
คุณลุงบอกนะแต่ว่าหลายคนจะเรียกว่าแดงเพราะว่าเธอชอบทาลิปสติกสีแดง
ก่อนหน้านี้เป็นสาวโรงงานแล้วก็ไปติดยาเสพติดก็มีอาการทางจิตประสาท
ถึงขั้นคลุมคลั่งจะเผาบ้านตัวเองนะก็เลยอยู่ที่บ้านไม่ได้
ออกมาอาศัยอยู่บ้านร้างแถวนี้
ที่ผ่านมาลุงบอกว่าเห็นมีพวกรถแท็กซี่นะจักรยานยนต์หรือว่ารถบรรทุก
แวะเวียนมาที่บ้านร้างตรงนี้อยู่บ่อย
บางครั้งเนี่ยคือไม่ใช่แค่ว่ามาหาหญิงสาวคนนี้เพื่อจะมาซื้อบริการ

บางทีเป็นพวกกลุ่มนัดมาส่งยาเสพติดก็มี โหมันเปลี่ยวอะใช่ไหมมันมืดอะนะ
อย่างปีห้าหนึ่งเนี่ยเคยมีคนขับรถสิบล้อหลายคัน
ถึงขั้นมาทำเพลิงพักอาศัยอยู่ที่นี่เป็นกิจจะลักษณะก็มีนะฮะ
ส่วนไอ้เรื่องที่ว่ามีการค้าประเวณีหรือว่าล่วงละเมิดนะ
มาทำร้ายมากระทำชำเลาข่มขืนอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย

ไม่เคยเห็นนะว่าตอนที่ผัวพันกับผู้ชายไม่เห็นเห็นแต่ตัวเขาคนเดียว

กระทั่งว่าเขาขายบริการด้วยอะไรอย่างนี้ไหม?

ไม่เคยเห็นว่าขายบริการ

เพราะว่าเราเข้ามาให้หมูให้หมาเนี่ย

ลุงไอเห็นบอกว่าคือปกติ

มีเพื่อนเขา เพื่อนเรารู้จักกับเพื่อนเขาด้วย

พอไปเจออีกทีมันก็ติดยาแล้วอะ
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
นะคะนางสาวพยาวถมใจผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลในคลองบางปรากฏที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปอยู่หลายที่นะคะ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านร้างตามภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นประจำนะคะ
พอเรื่องนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ได้มีการประสานตำรวจสพพระสมุทรเจดีแล้วก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พาตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ตกลงแล้วเขาเป็นหญิงสติไม่สมประกอบจริงหรือไม่
ปรากฏว่าผลออกมาว่าเธอเป็นคนที่มีสติครบสมบูรณ์นะคะ
สมบูรณ์ดีนะฮะ มีสติครบสมบูรณ์ดีไม่ได้มีอาการผิดปกติทางจิตทางประสาทอะไรเลยค่ะ
ไม่ใช่นะคะก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นที่ประจำของเขา
เพราะว่าเขาเองเป็นเหมือนคล้ายบุคคลเล่ร่อน ไม่ได้มีบัตรประจำตัวประชาชน

สืบไม่ได้ด้วยว่าญาติพี่น้องอยู่ไหนเพราะว่าถามแต่ละครั้ง
ก็ไม่ได้ตรงกันเลยแล้วก็บอกว่าเพิ่งออกจากคุกมาสี่วันแล้ว
อืม คือข้อมูลเขาก็จะให้สับสนแบบนี้ ใช่ค่ะก็เลย
ไม่รู้เลยไงว่าอันไหนคือความเป็นจริงไง
สติของเขาเขาก็หวาดระแวงกลัวเหมือนกัน
หมอทางโรงพยาบาลบ้านสมเด็จประเมินเคสแล้วอะ
ก็ถามตอบเนี่ยก็คือก็เหมือนจะรู้เรื่อง
ก็ ตีแบบประเมินว่าเป็นบุคคลที่ก็มีสติอยู่ถามตอบรู้เรื่อง
ทีนี้ค่ะตำรวจสพพระสมุทรเจดีพร้อมด้วยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
และเจ้าหน้าที่พมประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ไปตรวจสอบบ้านร้าง
ตรงที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็นำตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เราเรียกว่านางสาวนกนามสมมุติเนี่ยนะคะอายุสามสิบปี
ครับก็ทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเนี่ย
เขารับตัวไปแล้วนำตัวไปดูแลแล้วก็ต้องถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเธออ้างแบบนี้นะคะนางสาวนกนามสมมุติคนนี้
บอกว่าเดิมมีบ้านอยู่หลังวัดแคร์แล้วก็มีครอบครัว
ปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่ แต่เธอบอกว่าบ้านมันไกลอะ ครับ อืม
บ้านไกลเธอทำงานตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย
ก็มาอยู่ที่บ้านร้างตรงนี้ได้ปีนึงแล้วไม่อยากกลับบ้านเพราะบ้านไกล
แล้วก็อ้างว่าเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้สี่วัน ครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครแวะเวียนไปหาตามที่เป็นข่าวเธอก็จะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสับสนนิดนึง

ญาติพี่น้องมีอะไรไหมบ้านจริงๆอยู่ที่ไหน อยู่ ตรงหลัง หลังวัดแค อ๋อแล้วมีมีพ่อเอ่อมีพ่อมีพี่น้องไหม พ่อแม่ ยังอยู่ไหม อืมแล้วทำไมถึงไม่อยู่กับพ่อกับแม่ถึงถึงว่าออกมาแบบนี้นะ มี อยู่ มันไกลอะ อ๋อความรู้สึกเราว่าไม่สะดวกอยู่อยู่อยู่ในบ้านใช่ไหม

โทษนะคะที่เขาบอกมีผู้ชายหรืออะไรแวะเวียนเข้าไป

ทำไมชาวบ้านเขาบอกว่ามีผู้ชายไปหาเราบ่อยเลย
ไม่มีเลย อืม

อ้าวแล้วมาเป็นข่าวได้ไงจ๊ะพี่จ๋า ไม่รู้
นี่ค่ะเธอก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางเสานัทประสบสินอายุสี่สิบปี
ที่เป็นคนไปถ่ายภาพแล้วก็บังเอิญไปเห็นพอดีนะคะ

เธอบอกว่าเธอตกใจจริงไม่คิดจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ก็ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการทางจิตทางประสาท
มีผู้ชายแวะเวียนมามีเพศสัมพันธ์แทบทุกวัน
เธอก็รับไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงคนนึงต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ

สงสารเธอด้วยนึกว่าเธอเอ๊ะสุขภาพจิตไม่ปกติหรือเปล่า

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามีข้อมูลของผู้หญิงคนนี้มากพอสมควร
ชาวบ้านก็รู้เรื่องนี้มานานแล้วด้วยอะค่ะ ครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาจัดการดูแลและ
แต่สิ่งที่เธอผิดหวังคืออะไรรู้ไหมคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างว่ามันไม่มีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ
มันไม่มีเรื่องของการค้าประเวณีเกิดขึ้น
แต่ชาวบ้านเห็นมีถุงยางอนามัยเพียบเลย
แล้วตอนเธอถ่ายเธอก็ถ่ายเห็นจังหวะมีเพศสัมพันธ์พอดี
ก็เลยสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
คนที่ให้อาหารสัตว์คนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็พูดว่า เป็นเรื่องปกติ
ทุกวันผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
แล้วก็เป็นที่บำบัดความไคร่ของ ของผู้ชายย่านนี้
ก็คือใครที่ต้องการทางเพศ
ก็สามารถเดินมาหาคนนี้ที่นี่ได้ตลอดเวลา
นี่นะคะก็คือจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้
กลายเป็นเรื่องปกติของตรงนั้นน่ะไม่ได้

ทีนี้ค่ะตัวผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้

เจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

แต่เธอปฏิเสธเรื่องที่มีผู้ชายมาหลับนอนด้วย
แต่หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของสภาพพื้นที่นะฮะ
เอาละเป็นที่เอกชนก็จริงแต่ว่าโอ้โหทิ้งร้างขนาดนี้เนี่ย

ทั้งเรื่องลักษณะแบบนี้หรือเรื่องของยาเสพติดด้วยอะไรด้วยนะคะ